พูดถึงเรื่องของของกินแล้วเดี๋ยวพาไปดูนี้หน่อย
อดีตพ่อค้าขายหมูสดเขาผันตัวมาขายแคปหมู
ปลดหนี้ซื้อบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวได้
ไปดูดีกว่าว่าแคปหมูน่ากินขนาดไหนติดตามในช่วงตลอดกิน
บ
นี่มันดูแบบกรอบมากดิฉันอยากเคี้ยวมากตอนนี้

คุณคะดิฉันขอไล่คุณออกจากจังหวัดพิศนุโลก

อยู่ริมถนนเรียบทางรถไฟบ้านสะพานสี่ตำบลบึงพระอำเภอเมืองพิศนุโลก

ก็ถามคุณว่าคุณรู้จักพิศนุโลกดีไหม
แต่ถ้ายังไม่เคยแนะนำไปร้านนี้
เขาเป็นร้านเล็กนะตั้งโต๊ะวางขายหน้าร้านทุกวัน
ไม่มีเหลือเก็บไม่มีเก่าค้างคืน

อันนี้แบบกากหมูแน่นหน่อยนะ

คือที่นี่เคล็ดลับของเขาคือสดกรอบใหม่ทุกวันไม่ค้างคืน
เขาขายจนปลดหนี้ซื้อบ้านใหม่ให้กับครอบครัวได้เลยนะ
คุณหนานนะคะคุณนวพลเจ้าของร้าน
เขาบอกว่าเขาเป็นชาวจังหวัดเชียงราย
แต่ว่ามาอยู่กับภรรยาที่นี่เริ่มขายหมูสดก่อน
แล้วก็ทดลองเอาหนังหมูมาทอดเป็นแคปหมู
แล้วก็กากหมูตอนนั้นมันเหลือเศษใช่ไหม
ก็มาทอดลองดูด้วยสูตรที่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง

ลองผิดลองถูกมาสองปีจนรู้ว่าแคปหมูเนี่ย รสชาติอร่อย
เนื้อกรอบฟูและผลลัพธ์เนี่ยดีเกินคาด
ลูกติดใจกันมากตัดสินใจไม่เอาแล้วไม่ขายหมูสดแล้ว
ทอดเนี่ยแคปหมูอย่างเดียวเลยดีกว่า
ราคาแคปหมูนะคะถุงละสามสิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะคะ

ครึ่งกิโลกรัมสองร้อยสามสิบบาทนะคะถ้าเป็นกากหมูแบบเมื่อกี้นะ
ละห้าสิบบาทกิโลกรัมละห้าร้อยบาท
และก็ยังมีน้ำมันหมูจำหน่ายในราคากิโลกรัมละห้าสิบห้าบาท
ร้านขายตั้งแต่เช้าแปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มเลย

หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยจ้า
ติดต่อคุณหนานร้านแคปหมูสะพานสี่ที่พิษนุโลกค่ะ
ใกล้สะพานสองสะพานสามสะพานหนึ่งอะไร